มาต่อดีกว่าข่าวนี้บอกเลยว่าดิฉันขยี้ตาแบบ
รัวรัวรัวรัวรัวรัวรัวรัวรัว

ตอนแรกคิดว่าดาราน้องใหม่แบบว่าตัวแม่เซ็กซี่อะไรมาหรือเปล่า

ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกเอ้าไม่ใช่ใครที่ไหน
ตั๊กสิริพรนี่คือหุ่นความเป๊ะปังของสาววัยแบบห้าสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าเป็นกระดังงาลนไฟนะคุณผู้ชม
สวดทรงองค์เอวนึกว่าวัยรุ่นแล้วนะมั้ง
แซ่บไม่ต้องพูดถึงยิ่งกว่ายกสวนพริกขี้หนูมาทั้งสวนอีก
บ้านท้ายของแม่ขอแอบแซวนิดนึงแม่

ดูเลยว่าดูแลตัวเองมาดีบอกเลยว่าอิจฉาสุด
คลิปนี้ค่ะแม่ตั๊กบอกว่าหันมาดูแลสุขภาพ

ปมที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านชาวช่องนะ

ทักแม่มาบอกว่าฟังแล้วมันเจ็บเหลือเกิน

บอกว่าแม่เนี่ยนะเวลานอนเนี่ยนับวัน

ดำมันเป็นหนังประดุกเลย
คุณคิดดูผัวเราแซวเบอร์นี้
ทักแบบนี้แม่ตั๊กบอกว่าฉันจะเลิกดำเงาเป็นหนังประดุกแล้ว
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยจ้า
เมื่อก่อนนี้เนาะอ้วนมากเลยอะค่ะ
อึดอัดมากๆเลยจนสามีบ่นเลยนะ
บอกโอ้โหแม่เนี่ยนอนตัวนี่ดำมันเป็นหนังปลาดุกเลยดำ
หลังจากนั้นพี่ตั๊กก็เลยแบบว่าบอกกับตัวเองเลยว่าฉันจะต้องลุกขึ้นมาสัญญากับตัวเองเลยว่าฉันจะต้องแบบว่าหุ่นดีให้ได้คอยดูนะ
คือเรียกว่าจะไม่ให้ผัวไปมองคนอื่นเลยให้มองแต่เรานี่แหละตรงนี้นะผัวไม่ไปมองคนอื่นแล้วแต่จะบอกว่าทุกวันนี้ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยผัวสะกิดทุกวันเลยสะกิดทุกวันเลยอะ เออ สะกิดทำอะไรเอ่ยเชอรี่ ไม่ได้ว่าจะเล่าหรอกอวดแล้วเนี่ย อยากกินปลาดุกย่างหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่

กระเด๊ะขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะแต่ใดก็แล้วแต่แหละรู้

แต่ว่าอย่างน้อยก็เราก็ได้กลับมาดูแลตัวเองให้เต็มที่
จะสวยให้ผัวไม่มองคนอื่นเลย
จริงแม่ตั๊ก แม่ตั๊กสุดยอดจริง ๆ นะคะ